ต้องบอกว่าฉี่ต้นหอมคืนบันลังแล้วจ้า
เจ้าแม่พิธีกรอีเวนต์ต้องกลับมาแล้วนะจ๊ะ

ทำแบกแล้วจ้าคืนสเตตค่ะเมื่องานอุ๊ยสวยนะ
เนี่ยงานผ้าไหมใช่ไหมคะจังหวัดสุโขทัยจัดเต็มเลยค่ะ
ผ้าไหมไทยแบบเดรสยาวสีม่วงสดใสติดกิ๊บมันรอบหัวไปเลยค่ะ
แบบนางพญาดาราสาวเจ้าแม่อีเวนต์ตัวจริง
เธอเปิดใจแบบขำเลยนะคะว่า
ดิฉันต้องจัดเต็มค่ะต้องคืนเวทีพิธีกร

แทงข้างหลังกับยายอ๋อง
อันนี้เขาแซวเล่นใช่ไหม เขาแซวเล่น เขาแซวเล่น
แต่ว่าตอนสัมภาษณ์เหมือนจริงจังเลย
คือลดค่าตรงค่าตัววุ่นวายไป
แบบลดค่าตัวปาดหน้าเลย
หอมกลับมาแล้วนะจ๊ะวอนเลยค่ะลูกค้าติดต่อด่วนเลยจ้า
ทอเองกับมือ

อยู่ในจุดนางพญาไปก็เท่านั้นลดราคาลงมาดีกว่า
ช่วยแชร์ข่าวนี้ให้ถึงนะคะ
ให้รู้ไปเลยว่าราคาลงแล้วนะ
เล่นใหญ่อยู่นะแม่ เล่นใหญ่อยู่นะแม่
ลดค่าตัวเลยเอาสิ อีกหนึ่งเรื่องซึ้งค่ะตอนนี้
คุณพ่อป่วยคือเพิ่งทราบว่าคุณพ่อเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วดันติดโควิดด้วยไง
ภาษาชาวบ้านล่อแร่เหมือนกันนะแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมรู้ไหม
หลานตัวน้อยลูกชายของคุณต้นหอมน้องปกป้องคือเป็นยาชูใจอะ
พาไปเล่นด้วยแป๊บเดียวคือตอนแรกอยู่ห้องไอซียูอะ
ตอนนี้ฟื้นกลับมาแล้วก็ล่าสุดวันนี้เลยจะกลับบ้านได้แล้วอะ
ถือว่าเป็นยาใจครอบครัวเลยค่ะ พอเขาเห็นปกป้องอะตาเขาเหมือนอยากจะสื่อสารอะ รู้เลยว่าเขาเขาอยากจะกลับมาเล่นกับหลานวันที่ปกป้องอะไปหาพอหลังจากคืนที่ปกป้องกลับไปอะคุณพ่ออาการดีขึ้นแล้วก็คือข่าวดีกว่า